จากแม่น้ำเจ้าพระยาผมพาลงไปที่ทะเลใต้กันหน่อยนะครับ
ที่สงขลาครับปรากฏว่ามีเรือประมงของเวียดนามเนี่ย
ลุกล้ำน่านน้ำไทย มาคราดปลิงทะเล อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องออกเรือไปครับแล้วก็จับกลุ่ม
เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการกระทำการผิดกฎหมายนะฮะ ค่ะ
ก็คุมตัวได้มีลูกเรือทั้งหมด ห้า คนนะครับ
คุณผู้ชมครับหน่วยงานสอนชนภาคสองรับแจ้งว่า
พบกลุ่มเรือประมงเวียดนามห้าลำลอบทำประมง
บริเวณระยะ ห้าสิบ ไมล์จากปากร่องน้ำสงขลา
เจ้าหน้าที่ก็พากันไปจับกลุ่มครับไปดูตอนนาทีจับกลุ่มหน่อย
แล้วก็พาคนที่ทำผิดเดินขึ้นฝั่ง
เขาจะเดินเกาะเหมือนกับขบวนรถไฟเด็กๆนะฮะ ค่ะ

แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินเอามือแตะไหล่เดินเรียงเรียงเรียงกันขึ้นมาบนฝั่ง
หลังจากนั้นก็มีการตรวจคัดกรองโควิด
ก็เอาไม้สวอปอะฮะคว้านคว้านคว้านคว้านคว้านจมูกนะครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ไทยก็ยังใจดีนะ
ยังมีการแจกข้าวปลาอาหารให้กับเขาได้กินนะครับ
ก่อนที่จะไปตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าของกลางก็คือ

มันจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือเป็นเหมือนกับตะขอนะฮะ

แล้ว ของกลางก็คือปลิงทะเลอยู่ในถังเนี่ย ดิฉันไม่เคยเห็น

ก็ได้มาด้วยจำนวนบางส่วนแบบนี้นะครับ

แจ้งข้อหา สาม ข้อหา หนึ่ง ใช้เรือประมงไร้สัญชาติ

ทำประมงพาณิชย์โดยไม่มีใบอนุญาต

โดยทำหน้าที่ควบคุมเรือแบบผิดกฎหมาย
คือคุณเข้ามาไม่ได้รับอนุญาตทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
นี่ครั้งแรกนะที่จับได้หนึ่งลำก่อนเนี่ย

เพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก
นี่นะครับจับได้เรียบร้อยฮะ